คุณผู้ชมมาดูคนปังดีกว่านะคะ

ก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักนะคะ
พี่ฮายกับคุณแม่อยู่ด้วยกันตลอดเลยค่ะ
ก็คืออยู่กันทุกอย่างค่ะทำทุกโมเมนต์นะคะเดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมนะคะ
ล่าสุดสร้างบ้านหลังใหม่ให้ใหญ่เบอร์เลอร์เทิมเลยค่ะ

รวมไปถึงนะคะแจกเงินรายวันรายเดือนนะคะ
เรื่องนี้พี่ฮายเขาแบบสุดยอดลูกกระตันอยู่
ไม่เคยขาดตกบกพร่องสักวันเลยค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมเกิดเรื่องแล้วค่ะ

เพราะว่าพี่ฮายเนี่ยคือเขาเกิดเรื่องราวกับคุณหญิงของบ้านค่ะ
งอแงแม่อยากกินข้าวเหนียวมะม่วง

มันก็มีความมันมีความกะทิมีความหวาน

ใครมีผู้เท่าผู้แก่อยู่บ้านเนี่ย

ตายให้พรนะคะชอบมาก

พี่ฮายเองก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงสุดฤทธิ์แบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามันนี่

นี่การที่เราดูแลตัวเอง
มีสุขภาพที่ดีมีร่างกายมีหน้าตาที่สดใสเนี่ย